เป็นอาชีพที่ดูเหมือนจะทำง่ายแต่ก็ไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะ
ไปดูกันดีกว่าที่ว่านี่คืออาชีพอะไรค่ะ
ค่อยดูกันไปนะคือมีวิธีการมาบอกด้วย
มากันที่นี่ก่อนบ้านของคุณป้าสุพินหมอนสวัสดิ์นะคะ
ที่บ้านตานพัฒนาตำบลบ้านตานอำเภอบำเน็ตนรงจังหวัดชายภูมิ
เขาทำอาชีพต้มอย่างนี้เหมือนอะไร

ต้มแล้วมันเดือดปุดๆๆๆเงี้ย แต่จริงๆแล้วที่เขาต้มต้มอยู่เนี่ยเป็นอาชีพต้มเกลือขายนะคะ
คุณป้าสุพินเล่าให้ฟังบอกว่าอาชีพต้มเกลือเนี่ยเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ที่เขาทำกันมายาวนานแล้ว
คือในสมัยก่อนชาวบ้านจะต้มเกลือแลกข้าวค่ะคุณ
แล้วก็เอาไปขายบ้างในบางครั้งก็จะทำกันในช่วงหลังเสร็จสิ้น
ฤดูการทำนาหรือว่าช่วงหน้าแรงแบบนี้นี่แหละ
สำหรับขั้นตอนในการทำเกลือต้มหรือเกลือสินเทา
ทำง่ายค่ะคุณเขาบอกว่าไปขูดเอาหน้าดินที่เป็นดินเค็ม
แล้วเอามาผสมกับน้ำแล้วก็กรองเอาน้ำมาต้ม
การต้มเนี่ยค่ะมันจะต้องพิถีพิถันเป็นกรณีพิเศษ
เนื่องจากว่าจะต้องทำการควบคุมอุณหภูมิความร้อนจากไฟ
ถ้าเกิดว่าไฟแรงเกินไป เกลือจะไหม้
แต่ถ้าไฟอ่อนเกินไปมันจะทำไม

ก็ต้มนาน ก็คือไฟเนี่ยสำคัญนะคะ
ถ้าเกิดว่าไฟแรงเกลือไหม้ถ้าเกิดไฟอ่อนก็เสียเวลาต้มนาน
ต้องใช้ไฟที่พอดีอุณหภูมิที่พอดี

เป็นเกลือที่มีคุณสมบัติที่ดีในการนำไป

หมักปลาร้าทำปลาเค็มปลาส้มอะไรต่างว่าไป
ส่วนราคาขายก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบบาท
ถ้าขายเป็นกูถังนะ เป็นถัง เป็นถังอะอยู่ที่สองร้อยบาท กูถัง เป็นถังใหญ่ๆอะ
มีสิบกิโลถังหนึ่งสองร้อยสิบกิโลส่วนนี้คือ ดอกเกลือ นี่คือ
ขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท
เป็นดอกจริงเลย เป็นดอกเป็นผลึกเลยคุณเห็นไหม
การคัดดอกเกลือขายเป็นการต่อยอดในการสร้างรายได้เพิ่ม
ต่อจากการขายเกลือให้กับคุณป้าสุพินอีกทางหนึ่ง

แต่ว่าพอมันเป็นผลึกเกลือเนี่ยราคามันก็จะดีกว่านะคะ
จะอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท
อันนี้เกลือสินเทานะแล้วก็มีดอกเกลือนะ

ข้างหลังเสื้อผมเนี่ยเป็น ขี้เกลือ ครับ ก็เหมือนกับเจ้า ชู้
ขายขายกิโลกรัมละเท่าไหร่คะ
ไม่ต้องไปขูดออกนะไปอาบน้ำ

เนี่ยหน้าแรงอะเกลือมันขึ้นง่าย

ไม่มีให้เห็นหรอก

เหมือนคุณหลงทางเป็นแผนที่กลับบ้าน